วูบครับวูบแล้วไปชนรถใหญ่

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ น่าจะวูบแหละ
รถถึงเป๋ไปชนรถพ่วงแบบนี้นะครับ
จอดอยู่ข้างทางแท้ๆคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับเหตุเกิดที่ร้านปะยางแห่ง
ตรงนี้ตำบลบ้านแหอำเภอเมืองอ่างทองฮะ
รถพ่วงนะครับจอดรอปะยางอยู่จู่ๆรถคันสีดำพุ่งชนอย่างจังเลย
ไม่รู้สึกตัวกู้ภัยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
เบื้องต้นทราบว่าคนขับเนี่ยเจ็บที่ซี่โครงนะครับ
ซี่โครงหักเลยนะครับต้องเจาะปอดด้วย
สภาพรถของคนเจ็บเนี่ยด้านซ้ายพังยับเยินครับนะฮะยุบไปถึงนู่นเลย
คนในร้านปะยางเล่าแบบนี้บอกว่าทุกคนก็กำลังทำงานอยู่ในร้าน
ได้ยินเสียงดังสนั่นเลยนะแล้ววิ่งออกมาดูกันก็
คนเจ็บอาการหนักแล้ว ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือครับ
เพราะดีตอนนั้นไม่มีใครทำงานอยู่ตรงรถพ่วงไม่งั้นก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ส่วนสาเหตุที่ชนแรงก็เพราะว่าคือลักษณะของรถลงสะพานมาด้วย
คุณผู้ชมครับมันมีแรงส่ง ถนนเลี่ยงเมืองตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับอืมค่ะ
บางทีก็พุ่งเข้าไปในร้านค้าบ้างบางทีก็พุ่งเข้าไปหาต้นไม้บ้าง
แต่ครั้งนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับแต่คาดว่าคนขับน่าจะวูบครับ
โอ้แต่ดีไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะคะ